ว่าสัปดาห์หน้าทางเจ้าหน้าที่ที่ดินจะไปลง รังวัดพื้นที่ งานเนี่ยตรงนี้เราจะเข้าไป
ตรงนี้ดิฉัน
เอ็มโอยู กับนักข่าวไว้แล้ว
ของเราหรือเปล่า ไม่ได้ยิน

พูดใส่ไมค์เลยค่ะ

เรื่องอื่นกล้าเรื่องนี้ก็ต้องกล้าด้วยครับ พูดออกไปเลย ดิฉันทำ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วนะคะ
มาเลยเดี๋ยวพี่ไป
อ๋อก็
เป็นว่าเรื่องทุกเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนนะครับ

ครับคือเอานี้นะครับก็ก็คืออย่าง

เอ่อคุณปรินาไม่ไม่ไม่ตอบก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ
ก็ก็คือเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็พร้อมที่จะนั่นอยู่แล้วนะครับ
ครับโอเค เรื่องปลั๊กไฟค้านคุณไปโจมตีเขาแต่เรื่องตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่สามารถตอบคำถามได้อะ ทำ เอ็ม โอ ยู ยังไงอะคะ ก็ถามเพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆมีใครทราบไหมคะ อ๋อ

ความลับว่าจะจะทำยังไงนะครับขอขอปิดไว้ก่อนนะครับ

เคนะ ก็ส่วนอื่นก็ถ้าใครมีเรื่องมานะครับ โอเค